พามาดูกู้ภัยฮีโร่คนหนึ่งก่อนค่ะ

มีผู้หญิงโพสต์ไว้คล้ายสั่งลาในเฟซบุ๊ก
บอกว่าให้เอาร่างใช้คำว่าร่าง
ของเธอกับลูกกลับไปสุโขทัย
ขอรับบริจาคลงศพด้วยเพราะว่าไม่มีเงิน
อย่าแยกเธอจากลูกออกจากกันเห็น
พอเห็นได้รับแจ้งจากอย่างนี้มาเนี่ยนะคะ
เห็นว่าภาพเนี่ยโพสต์อยู่ที่ที่ไหน
เขาก็รีบไปเลยไปตามหาไปตามช่วย

เพราะว่าตัวแม่เนี่ยอุ้มลูกวัยห้าขวบเดินลงอ่างเก็บน้ำ

กู้ภัยคนนี้ก็คือนายอนุพงศ์ชำนาญเสือ

เป็นอาสาศูนย์ประสานเหตุอัศวินบุรพาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ให้ช่วยตามหาผู้หญิงคนหนึ่งกับลูกค่ะ

จะทำให้เราพ้นทุกข์ต่อไปนี้หนูกับแม่จะไปอยู่ด้วยกัน
แล้วก็โพสต์ภาพอ่างเก็บน้ำเนี่ยค่ะ
เป็นอ่างเก็บน้ำมาประชันจังหวัดชนบุรีโอ้โห
เพราะว่าเห็นแบบนี้เนี่ยเขารู้เลยมันต้องเกิดเรื่องไม่ดีแน่
ก็เลยพยายามให้ทุกคนช่วยกันตามหา
นายอนุพงศ์เขาเล่าให้ฟังค่ะว่า
เขารู้จักกับผู้ที่พยายามจะก่อเหตุ

พฤษภาคมผู้หญิงคนนี้ส่งข้อความมาบอกเขาว่า

ขอให้นำศพของเขากับลูกกลับบ้านที่สุโขทัยให้ด้วย
เขาพยายามติดต่อกลับแล้วแต่ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
ก็แจ้งเครือข่ายมูลนิธิกู้ภัยในพื้นที่ให้ช่วยตามหา
กู้ภัยก็หาเจอจริง
เจอทั้งตัวผู้หญิงที่เป็นคนบ้านเดียวกันกับเขา
และเจอทั้งตัวลูกชายวัยห้าขวบที่อ่างเก็บน้ำมาประชันนั่นแหละ

เขาก็คงไม่น่ามีชีวิตอยู่ครับ

ผมรับข้อความมาไม่เสร็จมาผมก็ยังนิ่ง
ผมไม่ทำอะไรสักอย่างนึงเพื่อติดตามหาเขาเนี่ย
ถ้าเราไม่ลองดูเราก็ไม่รู้ว่าจะเจออะไร
คือเขาบอกว่าเขาไม่ได้นิ่งนอนใจ

ถ้าเกิดเขานิ่งนอนใจไปเนี่ยมันอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นได้

ที่ไปช่วยเหลือผู้หญิงกับเด็กวัยห้าขวบนะคะ
คนใส่แว่นเนี่ยคือนายมาโนธนะอีกคนก็คือนายวิทยาวัฒน์
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบริบูรณพัทยาที่เข้าไปช่วยค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ขับรถออกมาจากบ้านพักที่อยู่ห่างไปสิบกิโลเมตรแน่
ขับรถมาจอดไว้บนถนนแล้วก็ลงจากรถ
อุ้มลูกชายวัยห้าขวบเดินลงไปในอ่างเก็บน้ำ
ห่างจากฝั่งประมาณสิบเมตรเลยค่ะ
นี่ทำกราฟิกให้คุณผู้ชมดูจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะคะ
แล้วกู้ภัยเนี่ยพอได้รับแจ้งใช่ไหมเขาก็รีบมา

เกลี้ยกล่อมแล้วนะบอกว่าขึ้นมาเถอะขึ้นมาเอาลูกขึ้นมาด้วย
คิดถึงลูกหน่อยไม่ยอมขึ้นทำยังไงก็ตามไม่ยอมขึ้น
แถมยังจะเดินลงไปลึกกว่าเดิมอีกถอยห่างออกไปอีก
จนกระทั่งน้ำท่วมมิดหัวค่ะ
กู้ภัยก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วอะ
ก็เลยพุ่งตัวเข้าไปจับตัวผู้หญิงคนนี้
แล้วก็ลากเธอขึ้นมาบนฝั่งพร้อมกับลูกชายวัยห้าขวบนั่นแหละ กู้ภัยที่ไปช่วยเหลือยังบอกด้วยนะคะว่าพอนำตัวทั้งสองคนขึ้นมาบนบกได้แล้วเนี่ยนะ ผู้หญิงอะคุณแม่เอาแต่ร้องไห้เหมือนคนเสียสติ
ไม่พูดอะไรเลยค่ะส่วนลูกชายก็พูดแต่บอกว่า
รักแม่รักแม่รักแม่แล้วแขนขวาของน้องอะค่ะ
กระดูกหักด้วยคิดว่าน่าจะเกิดจากการที่ถูกรัดไว้เป็นเวลานาน
เพราะว่าน้องเป็นโรคกระดูกพลุน อืม ครับห้าขวบเองนะ
จะถึงตัวเขาประมาณสักสองเมตร ทีเนี้ยเขาถอยหนีผม
อ่าผมลงไปสองคนกับพี่อีกคนนึงแล้วเขาได้ถอยหลังหนี
ผมก็ รีบช่วยเหลือครับเอามือไปโอบเขาเพื่อนำตัวเขาขึ้นมา
ซึ่งตอนนี้ทั้งคู่เนี่ยพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบางละมุงนะคะ
แต่ว่าตัวลูกชายวัยห้าขวบเนี่ยแม่สามีรับไปดูแลที่สมุทรปราการแล้ว
หลายคนก็สงสัยว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ทำให้ผู้หญิงคนนึงต้องตัดสินใจอยากจบชีวิตพร้อมกับลูกของตัวเอง
คนที่รู้จักผู้หญิงคนนี้เขาเล่าให้ฟังว่า
ผู้หญิงคนนี้มีปัญหากับแม่สามีมาประมาณสิบปีแล้ว
เป็นปัญหาเรื้อรังระหองระแหงกันมาตลอด
โดยเธอมักถูกกล่าวหาว่านำลูกชายพิการมาหากิน
เพราะเวลาเธอออกไปขายของอะไรแบบนี้นะคะ
ก็มักจะพาลูกชายไปขายของด้วยอันนี้เป็นโพสต์ของเธอเนาะอืม
ก็เปรียบเทียบกับเรื่องของกรรมที่เธอโพสต์เอาไว้นะครับ
ให้กำลังใจครับมีลมหายใจอยู่ดีที่สุดนะฮะ
แล้วก็สู้ต่อไปนะครับอย่าคือลูกเขาไม่ได้รู้เรื่องด้วย